ไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำปรากฏว่าเป็นลมเสียชีวิต
แต่เรื่องนี้ทางญาติติดใจสงสัย
ว่ามันไม่น่าจะเป็นการเสียชีวิตธรรมดาธรรมดานะครับ
มีผู้หญิงอีกคนนึงมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
เพราะทางญาติเอาคลิปนี้มาเลยเอาภาพนี้มาเลย
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ ที่เดินตามคนตายไปเนี่ย
เห็นคนตายเป็นลมเนี่ยแต่ทำไมไม่ช่วย
แล้วก็เดินหนีออกมามีมือถือของคนตายเอามาด้วย
ทรัพย์สินของคนตายบนรถหายไป
ที่ชื่อว่าระพีชำนาญเรือนะครับซึ่งเป็นญาติของคนตายเนี่ยนะฮะ
โพสต์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอพร้อมข้อความบอกว่า
ฝากแชร์ข่าวสารนะครับหากใครพบผู้หญิงในภาพนี้นะฮะ
ซึ่งเป็นเพื่อนกับคนตายคนตายชื่อว่าก้อย
ก้อยไปปล่อยปลาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไปด้วย
แต่ปรากฏว่าน้องก้อยเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแปดโมงเช้าของวันที่สิบสี่เมษายน
ที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
คือหลังจากที่ชวนกันไปปล่อยป่านี่ก้อยฮะคุณ
คนที่ใส่เสื้อดำนะครับหอบหิ้วถุงปลาอะไรเนี่ย
ลงไปที่ท่าน้ำก้อยอายุ สามสิบสอง ปี
ชื่อจริงว่านางสาวสิริพรขันวงนะครับ
ปล่อยปลาตรงท่าน้ำแล้วเป็นลมเสียชีวิต
แต่ปรากฏว่าทรัพย์สินของมีค่า
รวมถึงรถเก๋งยาลิสสีขาวของก้อยหายไป
จะมีเพียงหลักฐานจากวงจรปิด
ที่เห็นภาพบุคคลผู้หญิงใส่เสื้อขาวแขนกุด

ทางญาติก็เลยอยากประกาศตามหาผู้หญิงคนนี้
ว่าผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
กับการตายของก้อยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปพูดคุยกับคนโพสต์
ก็คือคุณระพีชำนาญเรือเนี่ยนะครับ
เป็นคนที่คุณก้อยหรือว่าคนตายนับถือในฐานะพี่ชายนะครับ
คุณระพีบอกว่าตอนนี้ญาติติดใจสาเหตุการตายของก้อยมากนะครับ

มีความขัดแย้งเรื่องของธุรกิจวงแชร์หรือวงเงินต่างด้วยหรือเปล่า
มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่ง
ที่มีความผัวพันเกี่ยวข้องด้วย
ซึ่งมีหลักฐานเรื่องของการข่มขู่หรือการจะทำร้ายกัน

ยังไม่ได้เจาะลึกลงไปว่าตำรวจคนนี้ผัวพันในลักษณะไหน
เกี่ยวข้องหรือข่มขู่จะทำร้ายเพราะเหตุใดนะครับแล้วก็เรื่องที่สาม
คือการประกันชีวิตที่อดีตพี่สะพ้ายเคยทำไว้ให้
ทุกเรื่องเป็นสิ่งที่ญาติอยากให้ตำรวจมาคลี่คลายว่ามันจะเกี่ยวกับการตายของก้อยหรือเปล่า
เพราะว่าไม่เชื่อว่าการไปปล่อยปลาธรรมดาธรรมดาที่ท่าน้ำแล้วถึงกับเป็นลมตาย
ต่อมาทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทับสอง นะฮะที่หมู่สองตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของก้อยคนตายก็มีการจัดงานศพคืนที่สอง
แล้วก็จะมีการชาปนกิจศพวันพระสบดีที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ
พี่สาวของก้อยก็คือส้มฮะ
ส้ม เล่าให้ฟังบอกว่าทุกคนสงสัยผู้หญิงในคลิป
คือคนเสื้อขาวแขนกุดที่ไปกับก้อย
ว่าทำไมตอนที่ก้อยเป็นลมล้ม ทำไมถึงไม่ช่วย
แล้วเดินหนีออกมาทำไม และเอาโทรศัพท์ของก้อยเนี่ยไปทำไมด้วย อืม
เห็นในมือนะเห็นในมือไหมฮะ ใช่
ก้อยมีโทรศัพท์สองเครื่องและยังมีกระเป๋าเงินหนึ่งใบ
มีเงิน สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท
แล้วก็รถเก๋งยาลิสสีขาวที่มันหายไปคุณ
หายไปจากบ้านนะเนาะ แต่ทีนี้คุณไอ้ประเด็นมือถือ ใช่ฮะ
เพราะว่าตอนแรกที่ไปถามคุณระพีใช่ไหมที่เป็นคนโพสต์
ข้อสองที่คุณบอกว่าคนที่เป็นตำรวจไปผัวพันเกี่ยวข้อง
อันนี้คุณระพีเขาบอกนะว่าตำรวจคนนั้นมาผัวพันกับคนตาย
แล้วก็มีการยืมเงินกันเอามาทำธุรกิจ
ทีนี้พอตำรวจมีการมาทวงตังค์อะอ้าวทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แล้วส่งข้อความข่มขู่แต่ไอ้ข้อความข่มขู่
มันอยู่ในมือถือเครื่องที่หายไปนั่นแหละ

มันก็เลยต้องรอเป็นจิ๊กซอมาต่อให้ครบนะ
ว่าสุดท้ายแล้วมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่
ใช่ฮะส่วนพี่สาวก็ยังติดใจสงสัยนะฮะ
สงสัยว่าถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงอะ

แล้วทำไมอยากถามว่าคุณทำไมถึงไม่ช่วยน้องเรา

คือหน้าคือไม่คุ้นเลยค่ะ
ทางญาติพี่น้องเราก็ไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ก็คือทางเพื่อนของน้องสาว
ก็คือเราก็ให้ดูทุกคนก็คือเหมือนว่าเขาก็ไม่คุ้นเลย นะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากหมู่

แอมเป็นใครล่ะคุณ ก็เป็นผู้หญิงเสื้อขาวแขนกุด อา ๆ ทำไมคะ
คนนั้นชื่อแอม ใช่ฮะที่ไปปล่อยปลากับก้อยเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าหญิงสาวที่ญาติคนตายสงสัย
ผู้หญิงเสื้อขาวแขนกุดหรือว่าแอม
เข้าให้ปากคำกับตำรวจสพบ้านโป่งแล้วนะฮะ
แล้วก็มีพยานสองคนเห็นขณะที่ก้อยเนี่ยล้มลงตรงท่าน้ำ ค่ะ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องเรียกพยานสองคนมาสอบปากคำด้วย นะครับ ใช่
คุณผู้ชมฮะและคืบหน้าล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้
ทางญาติของก้อยได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของก้อย
กลับบ้านเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
โดยพี่สาวของก้อยก็คือส้มบอกกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าการตายของน้องสาว
ไม่น่าจะเกิดจากโรคประจำตัวเพราะน้องสาวเป็นคนแข็งแรงนะฮะ
แม้ว่าผลชนะสูตรของแพทย์จะบอกว่าการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจล้มเหลว
ล้มเหลวเฉียบพลันก็ตามนะครับ
วันนี้เชิญดวงวิญญาณ ถ้าน้องสาวฟังอยู่
พวกพี่มีอะไรอยากบอกเขาอยู่นะฮะ ก็
ก็ขอให้ความจริง ปรากฏว่าใครเป็นคนทำเขา

จะไม่ติดค้างอะไรทั้งสิ้น
ขอให้เขาออกมารับสารภาพ

ดวงวิญญาณเขาจะได้ไปสู่สุขติค่ะ

เออนะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็ต้องรอตำรวจนะฮะในการคลี่คลายนะฮะ

ขาวแขนกุดเนี่ยก็เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ

ถ้ามีความคืบหน้าใดเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ